เมื่อวานเราเล่าไปสั้นเหตุการณ์ที่จังหวัดตรัง
ที่สามีภรรยาทะเลาะกัน
คือภรรยาเนี่ยพาลูกไปด้วยลูกสาวอายุเก้าขวบ
แล้วก็ทะเลาะกันคาดว่าเป็นเรื่องของความหึงหวง
อุตส่าห์กลับขึ้นไปบนรถแล้วนะรถกระบะพาลูกขึ้นไปด้วย
สามียิงเลยนะคะภรรยาเสียชีวิตอยู่ในรถนะคะ
และยิงต่อหน้าลูกด้วยค่ะ
ยิงเสร็จก็พาลูกไปฝากไว้บ้านญาติแล้วตัวเองก็หนีไป
เราตามเรื่องนี้ให้เพราะเมื่อวานที่เล่าไปบอกว่า
ยังจับตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวาน
ตำรวจสพศิเกาทีมแพทย์กู้ภัยไปตรวจสอบนะคะ
รถคันนี้ค่ะเป็นรถกระบะจอดอยู่กลางสวนปั๊มน้ำมัน
ในพื้นที่อำเภอศรีเกาจังหวัดตรัง
รถกระบะหมายเลขทะเบียนหกห้าสามเจ็ดตรังนะคะ

ในรถพบศพนางสาวออนอุมาอายุสี่สิบ
ใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นลายสก๊อต
นั่งอยู่ที่เบาะนั่งฝั่งคนขับ
สภาพเบาะคือเอ็นไปด้านหลังนะคะ
ถูกยิงค่ะถูกยิงที่คิ้วขวาหนึ่งนัด
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงก่อนมีคนมาพบศพนะคะ
ผู้ก่อเหตุก็คือสามีของผู้เสียชีวิตนั่นแหละ

จากการสอบสวนค่ะตำรวจบอกว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ค่ะ
สามทุ่มสิบแปดกรกฎาคมนางสาวออนอุมาผู้เสียชีวิตกับลูกสาววัยเก้าขวบ
แต่ระหว่างที่จะพาลูกสาวกลับบ้านทะเลาะกัน
ทะเลาะกันแรงมากนางสาวออนอุมาก็เลยพาลูกสาวไปนั่งในรถ
แต่นายสมชายไม่ยอมให้กลับเอาปืนมาขู่มีการยื้อแย่งปืนกันด้วย
นายสมชายก็เลยใช้ปืนจ่อไปที่คิ้วด้านขวาของผู้ตายค่ะ
ที่นั่งอยู่ที่เบาะคนขับอะค่ะ ไม่ได้เจาะอย่างเดียวเจาะแล้วยิงด้วย
ยิงเลยนะคะต่อหน้าลูกสาววัยเก้าขวบ
นายสมชายอุ้มลูกสาว พาไปฝากเอาไว้ที่บ้านญาติบ้านญาติอยู่แถวนั้น
แล้วตัวเองก็หลบหนีไป
ทีนี้ค่ะไปดูประวัติของสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยนะคะ
ทั้งคู่เขาก็อยู่กินกันฉันสามีภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรสค่ะ

นายสมชายเนี่ยต้องโทษคดีเกี่ยวกับยาเสพติด
อยู่ในเรือนจำจังหวัดรังสองปีกว่า
พ้นโทษเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
นายสมชายพอพ้นโทษออกมาก็ทำสวน
ก็อยู่ในสวนยางพาราห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ร้อยเมตร
นางออนอุมาเนี่ยพาลูกสาวเก้าขวบมาเยี่ยมบ่อย
วันที่เกิดเรื่องเกิดเหตุเนี่ยก็คือพามาเยี่ยมนะ
แต่กลายเป็นว่าน่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวงสามีหึงหวงทะเลาะกัน
ก็เลยเกิดเหตุสลดแบบนี้นะคะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตร
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ตามความคืบหน้าคดีนี้ แล้วพื้นที่ตรงเนี้ยฮะ
ไปกับชุดสืบสวนของสพศิเกาเป็นสวนปามจุดเกิดเหตุ
วันนี้ตำรวจไปหาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
คือยังมีร่องรอยของรถกระบะอยู่ในพื้นที่นะครับ
ลัดเลาะไปตามเชิงเขาเนี่ยไปเจอขนำที่เป็นลักษณะกระท่อม
อยู่ที่บริเวณไหล่เขาห่างจากจุดเกิดเหตุสักหนึ่งร้อยเมตรตรงนี้ครับ
ซึ่งเป็นขนำที่นายสมชายเนี่ยสร้างเอาไว้นะ
หลังจากหนีออกจากบ้านแล้วก็มาใช้เป็นที่หลับนอนระหว่างกรีดยางนะฮะ
ขนำมีข้าวของเครื่องใช้นะครับมีที่นอนมีเครื่องครัวมีอุปกรณ์กรีดยาง
มีมีดตัดปลามนะครับมีเครื่องมือช่างต่างมีสุนัขอยู่ตัวหนึ่งด้วยนะฮะ
มันก็เฝ้าขนำอยู่นี่ฮะเจ้าตัวนี้นะครับนี่ฮะ
ชุดสืบสวนสพศิเกาเนี่ยค้นหาปืนในขนำ
หลังจากที่ลูกสาวเนี่ยให้การกับตำรวจ บอกว่าพ่อเนี่ยไม่ได้เอาปืนไปด้วย
แต่ไม่เจอปืนอยู่ในขนำนะครับ รถกระบะของผู้ตายตอนนี้เจ้าหน้าที่นำไปจอดไว้ที่โรงพักนะครับ
ที่เบาะที่นั่งฝั่งคนขับ มีโคมไฟแล้วก็เบาะนี่มี รอยเปื้อนคราบเลือดอยู่ด้วยนะครับ
นี่คือรถกระบะคันที่เกิดเหตุนะฮะ
เบาะที่นั่งข้างคนขับเนี่ยมีสิ่งของแล้วก็มีของเล่นลูกของผู้ตายเนี่ยยังวางทิ้งอยู่เลยนะครับ
นี่ฮะสภาพตรงนี้นะครับเดี๋ยวต้องเอาไว้ตรวจสอบเป็นหลักฐานก่อนนะครับ
เราไปตรวจสอบในระแวกบ้านของญาตินะครับ ที่คนก่อเหตุนำลูกสาวอายุเก้าขวบไปฝากเอาไว้หลังจากที่ก่อเหตุ
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสี่กิโลเมตร บ้านหลังหนึ่งอยู่ใกล้เคียงนะครับกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถบันทึกเสียงเอาไว้ได้ตอนสองทุ่มครึ่ง ช่วงที่นายสมชายขี่จักรยานยนต์ผ่าน
ตรงนี้นะฮะ คาดว่าจะเป็นตอนที่ไปจอดส่งลูกสาวที่บ้านญาติ หลังจากที่ก่อเหตุแล้วแล้วก็มีเสียงสุนัขเห่าอยู่
นี่ฮะเห่าติดติดกันอยู่ครู่นึงนะครับเวลาในกล้องเนี่ยมันจะเร็วกว่าเวลาจริงสักประมาณหนึ่งชั่วโมง ที่คุณระวีการบอกมานะครับ
นี่ค่ำเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มีสุนัขเห่าอยู่ ชาวบ้านคนหนึ่งให้ข้อมูลกับเรานะครับบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังมาจากสวนปามติดต่อกันสองนัด
คิดว่ามีคนมาขโมยปาล์มนะเพราะว่าคนมาขโมยปาล์มน้ำมันเนี่ยอยู่บ่อย
แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าสุนัขเนี่ยจะเห่ารถคนก่อเหตุ
เพราะหากรถจอดเนี่ยสุนัขมักจะเห่าเป็นประจำอยู่แล้วในพื้นที่
พอรู้ข่าวว่าคนร้ายคือนายสมชายเป็นคนในระแวกบ้าน
ตอนนั้นบอกตกใจมากนะฮะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ถ้าจะถามว่านายสมชายเป็นยังไงนี่ฮะนี่คือนายสมชายนะครับ
คือเขาก็ไม่ได้ดูเป็นคนโหดร้ายอะไรนะฮะชาวบ้านบอก
ผมนั่ง กินข้าวอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงเสียงปืน
ได้ยินเสียงสองสองครั้งติดติดกัน ก็คิดว่าน่าจะเขาไล่โจรกันอะไรประมาณนี้
เพราะว่ามีโจรขโมยปาล์มอยู่ ก็ไม่คิดว่าเขาจะยิงกันตาย
ก็มารู้อีกวันหนึ่งตำรวจมาแล้ว
พอมาทราบข่าวว่าเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
ก็ใจหายแล้วก็รู้สึก แฟนแล้วเขาจะ หวัดกลัวหน่อย
เพราะว่าพอจับไม่ได้ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงเหมือนกัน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
ตอนนั้นมันอารมณ์ไม่รู้แกอารมณ์ไหน
คุณผู้ชมคะนายจำลองอายุห้าสิบสองปีเป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะ

ก็บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยก็เข้าไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุ
เจอเด็กหญิงวัยเก้าขวบอยู่ในอาการโอ้โหยังหวาดภาวะอยู่เลยนะคะ
หวัดภาวะได้ยังไงแม่ถูกพ่อยิงเสียชีวิต
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเด็ก
เด็กไม่ร้องไห้นะคุณผู้ชมเด็กไม่มีน้ำตานะคะ
แต่มีอาการแบบกลัวหวาดกลัวเหมือนกับเก็บกฎน่ะ
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตให้ปากคำกับตำรวจค่ะ
บอกว่าหนูเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
นี่นะคะบอกว่าพ่อเนี่ยพาไปส่งที่บ้านญาติ
คือผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามันเป็นเรื่องที่สะเทือนใจคนในพื้นที่มาก
เด็กอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเด็กช็อกหวาดภาวะไม่พูดเลยอะ
ร้องไห้หาพ่อกับแม่ตลอดนะคะ
เนี่ยญาติก็รับเด็กไปดูแลต่อ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็ไม่รู้หรอกนะว่าข้อเท็จจริงมันเกิดจากอะไร
แต่สองเดือนก่อนพ่อของนายสมชายคนก่อเหตุ
เพราะคนในครอบครัวมีเรื่องบาดหมางกับนางสาวออนอุมาผู้เสียชีวิต
จนทำให้นายสมชายต้องหนีออกไปอยู่ขนำในสวนยาง
สภาพจิตใจร่างกายเขาเป็นไงคะผู้ใหญ่ตอนนั้นที่เจอ เขาก็ นิ่งเขา เหมือนกับลอยลอย

กลัวอยู่แกยังยังกวั่งใจอยู่
แล้วแกบอกว่าตอนยิงแกก็อยู่ด้วย
เขามีอาการเหมือนจะร้องไห้ไหมหรือภาวะไหมคะ ก็ ไม่แกไม่ไม่

แกบอกว่าอย่างนั้น ใช่ นั่นแกก็เสียงปืนดัง แล้วก็
หลังจากนั้นเขาเล่าต่อไหมคะว่าพ่อได้อุ้มเขาไปไหนอะไรยังไง
แกบอกว่า พ่อแกปลานี่ปลาลงมาอยู่ที่บ้าน บ้านญาติแก
ว่าขี่มอเตอร์ไซค์มา ครับขี่มอเตอร์
ใช่ อืม ไปส่งที่บ้านญาติ
ครับมีสักช่วงก่อนหน้านี้สักสักสองเดือนได้

กับน้องผัวแกแล้วก็
พ่อแกไปแจ้งความหาว่า
หาว่าแกจะทำร้ายพ่อแกด้วยอาวุธปืน

คนก่อเหตุนะครับหลังจากที่ทราบว่าบ้านหลังนี้
ผู้ต้องหาเนี่ย พาลูกสาวอายุเก้าขวบซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
พามาฝากกับญาติที่บ้านหลังนี้ คือญาติบอกว่าที่บ้านนี้ยังขวัญเสียกันหมดนะครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็บอกกับเรานะครับ
บอกว่าตอนนี้ญาติญาติเนี่ยอยากให้นายสมชายเนี่ยออกมามอบตัวนะ ที่สงสารที่สุด
ก็คือเด็กหญิงวัยเก้าขวบนี่แหละ ลูกสาวของทั้งคู่เนี่ยของผู้ตายกับผู้ก่อเหตุเนี่ย
สงสารเหลือเกินคือเด็กเนี่ยตอนนี้ยังช็อกนะฮะ ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ร้องหาพ่อกับแม่ตลอดทั้งวันนะครับ
ตอนนี้ก็เลยให้ญาติทางฝั่งของคุณแม่ของน้องเนี่ยมารับไปดูแลต่อแล้ว
ลูกมาประมาณกี่โมงอะป้า ก็เราเป็ดบงเรือเรือบาเลเข้าในรัฐสำนักอยู่แล้ว โรง อ๋อ

อืม เรียกร้องหาแม่ไหม อืม

โรงห้าแม่บอกว่าไม่ได้ต้องปันนี้กัน

ต้องให้เจ้าหน้าที่ทางด้านเด็กและเยาวชนมาดูแลเลยนะครับแบบนี้
ท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราไปบ้านแม่ของนายสมชายผู้ต้องหานะครับ แม่เนี่ยบอกว่าลูกชายเนี่ยปกติไปอยู่ที่ขนำ ไม่ได้มาอยู่ที่บ้านนานแล้ว แล้วที่ผ่านมา ก็รู้ว่าลูกสะใภ้เนี่ยเคยมีครอบครัวมา
ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับลูกสะพ้ายก็ถือว่าต่างคนต่างอยู่ จะเจอกันก็คือตอนที่แวะมาหาลูกชาย มารู้ตอนหลังว่าลูกชายเนี่ยมีลูกสาวนะ
ซึ่งแม่ของนายสมชายบอกว่า เพิ่งได้คุยกับหลานสาว
คือตอนหลานสาวอายุสองขวบแล้วค่ะนะเรื่องที่เกิดขึ้นยอมรับว่า
ทางครอบครัวฝั่งนี้ก็เสียใจเสียใจกันหมด
นี่ฮะคุณแม่ของนายสมชายผู้ก่อเหตุนะครับ
คุณแม่บอกไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแต่เชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
ไม่น่าจะใช่เรื่องหึงหวงถ้าถามว่าลูกชายเป็นคนโมโหร้ายไหม
อันนี้แม่ยอมรับ ซึ่งคุณแม่ของนายสมชาย
ฝากบอกผ่านทีมข่าวของเราเลยนะครับ ฝากบอกผ่านไทยรัฐทีวี
ไทยรัฐนิวโชว์เลยนะครับถ้าสมชายดูอยู่เนี่ย
แม่ฝากบอกว่าทำผิดแล้วต้องยอมรับผิดนะ ขอให้ออกมามอบตัว
ส่วนปัญหาในครอบครัวเนี่ยแม่บอกว่าเมื่อสองเดือนก่อนเนี่ย
เคยมีเรื่องที่ผู้ตายเนี่ยมีปัญหาตบตีกับลูกชายนะครับ
หลังจากนั้น ผู้ตายก็ไปฟ้องลูกชาย ว่าทางครอบครัวเนี่ยไปรุมทำร้าย
นายสมชายก็มาต่อว่า พ่อกับแม่จนถึงขั้นเนี่ยแจ้งความกัน
หลังจากนั้นนายสมชายก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ขนำในสวนยาง

แม่คะคือ แม่คิดว่า ลูกชายก่อเหตุพันนี้เพราะว่าเรื่องอะไรคะ
ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน
เขาเคยมาปรึกษา
หรือว่าเล่าให้ครอบครอบครัวฟังไหมว่า
มีปัญหากับภรรยาคนนี้

เขา มีแควนแล้วก็เขาก็อยู่บ้านท่วนตัวของเขา
ป้าก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขา

ไม่เคยมาบอกว่ามีปัญหาอะไรกัน
ส่วนหมากันฝืนนี่ลูกกัน
ก็ทำมากินกันเองต่างเป้สร้าง
ร่วนสร้างไรเขาก็ทำกันเอง
เรื่องง่วงนี่ป้าคิดว่าไม่มี
แต่ถ้าโบรายใจร้อนนั้นบางที่ก็มีเหมือนกันแต่น้อย
ชุดสืบสวนสพศิเกาเนี่ยตอนนี้ตั้งปมก่อเหตุสองประเด็นนะครับ
หนึ่งก็คือเรื่องหึงหวงระหว่างนายสมชายกับผู้ตาย
หรือไม่ก็นี่แหละฮะปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวเลยนะครับ
ที่เคยทำนงทำร้ายอะไรกันแล้วก็ถึงขั้นฟ้องอะไรกันเนี่ยนะฮะ
นี่นะคะตอนนี้นายสมชายก็ยังอยู่ระหว่างการหลบหนีนะคะ
ยังไม่ได้เจอตัวเลยยังหนีอยู่
คนในครอบครัวก็บอกผ่านสื่อเลยว่ามอบตัวเถอะ
มอบตัวเถอะนะคะ ทีนี้ค่ะ ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าครับ
ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยมีคุณป้าอยู่ในพื้นที่อำเภอศรีเกานี่แหละ

คุณป้าปัญจาอายุเจ็ดสิบคุณป้าบอกว่า
พ่อแม่ของหลานเนี่ยเสียชีวิตหมดแล้ว
ป้าเป็นคนดูแลผู้เสียชีวิตมาตั้งแต่เล็กนะคะ
หลานแต่งงานตั้งแต่ปีสี่ศูนย์
จากนั้นหลานก็ไม่เคยเล่าเรื่องชีวิตคู่หรือความเป็นอยู่ให้ป้าฟัง
เด็กหญิงวัยเก้าขวบ ก็เห็นว่าเรียกสามีเก่าของหลานว่าป๊าป๊า
รู้จากข่าวเนี่ยค่ะว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้
คนก่อเหตุเนี่ยคือสามีใหม่นะคะเป็นสามีใหม่
ป้าบอกยอมรับว่าช็อกจริง
ใจหายมากที่หลานต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
ส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจอะไรหรอก
แต่มันก็ช็อกว่าสามีใหม่มาก่อเหตุแบบนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำศพหลานสาวมาประกอบพิธี
ว่าหลานสาวเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับสามี

เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าตั้งแต่เขาแต่งงานอยู่กันมาแต่งเมื่อไหร่ยังไง

ค่ะ อืม สี่ศูนย์ แล้วเขาใช้ชีวิตยังไงไปอยู่ที่นั่น
ป้าก็ไม่รู้คือ ส่วนมากจะโทรหา

ใจสั่นไม่หายที่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใจสั่นกินอะไรก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ได้
เรากังวลเรื่องของคดีความหรือว่าติดใจไหมคะ
คิดว่าจะต้องดำเนินคดีให้หลานไหมให้ความเป็นธรรมไหม

คือตายไปแล้วเราไม่แสวงหาเสี้ยนมาใส่ตัว

เด็กหญิงวัยเก้าขวบที่เป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
คือลูกแท้ของคนก่อเหตุนะ
แต่ก็จะเรียกสามีเก่าของฝ่ายหญิงว่าป๊าป๊าเหมือนกัน
แต่คือลูกแท้ของผู้ก่อเหตุเลยลูกของนายสมชาย
ตำรวจสพศิเกา ตำรวจภูทรจังหวัดตรัง

พื้นที่ตรงนั้นมันเป็นลักษณะหุบเขาอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็พยายามจะไล่ล่าตัวผู้ก่อเหตุนะ
คาดว่าผู้ก่อเหตุพกปืนไปด้วย
เพราะว่าไปค้นบ้านแล้วไม่มีปืนนะคะ
ส่วนรถกระบะก็ไปตรวจพิสูจน์เพิ่มเติมที่สพศิเกาแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน

ขออนุมัติศาลออกหมายจับค่ะ